หนุ่มเขาอ้างว่าเขาชอบเรื่องของการตีไก่ชนต่างแต่ไม่มีไก่
ก็เลยไปขโมยไก่พ่อพันธุ์ของชาวบ้านเขา
ไก่ชนตัวนี้มูลค่าในการเดิมพันธุ์ของเขาถึงสองแสนบาท

นี่วงจรปิดจับภาพได้ไปขโมยของเขา
ตำรวจตามไปจับกลุ่มยังไม่รับสารภาพพอไปค้นเจอเสื้อผ้าตัวเดียวกันพอดีฮะ
ไม่รอดก็ต้องยอมรับว่าขโมยจริง
ภาพวงจรปิดก็เห็นชัดเจนครับมันคือหลักฐานชิ้นสำคัญในการเอาผิดวัยรุ่นสองคนนี้
ทำทีเป็นย่องย่องย่องเข้าไป
ได้ไก่แล้วค่อยกอดอย่าเดี๋ยวมันจะขันนะฮะ
ไปขโมยไก่ชนของเขาสายพันธม่าเลย
มันก็ดุเนี่ยมันก็เป็นไก่ชนชั้นดีอะฮะ
ของชาวบ้านเขาในหมู่บ้านโคกตะแบก
ตำบลอีสานเขตอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำนะฮะ
กลางดึกของเมื่อวันก่อนได้ไก่ชนไป
ไก่ตัวนี้นะเดิมพันถ้าชนะนะสองแสนนะครับคุณผู้ชม
มูลค่าของมันเนี่ยคือมันเป็นขนาดไหนอะนะฮะ
ต่อมาตำรวจเข้าไปจับกลุ่มนายนิพัฒน์อายุยี่สิบสามปี
กับนายพีรพงศ์อายุยี่สิบปี

สองคนนี้ตอนแรกปฏิเสธครับไม่ได้ทำอะ
ไม่ทำใช่ไหมดูภาพใช่แกสองคนไหม
ดูซะไปตรวจหาไปค้นในบ้านไปเจอเสื้อผ้าพอดี
ตัวเดียวกันพอดิบพอดีสุดท้ายก็โอเคครับ
จำนวนผมทำนะรับสารภาพแต่โดยดี
นายนิพัฒน์ยอมรับชวนนายพีรพงศ์ไปขโมยไก่ชน

อ้างว่าขโมยไปตีกันเล่นเพราะชอบตีไก่ชนมาก
แต่ตำรวจไม่ปักใจเชื่ออยู่แล้ว
คาดว่าน่าจะก่อเหตุมาแล้วหลายครั้ง
ก็นำตัวสองคนนี้ไปดำเนินคดีข้อหารักทรัพย์นะฮะ
ทีนี้ลูกสาวของเจ้าของไก่ชนที่ถูกขโมยไป
ชื่อว่าคุณอาภาพรอายุยี่สิบห้าเขาบอกว่า

ไปเจอตอนตีสองสองคนนี้แหละเข้าไปขโมยไก่ชนของพ่อเขา

สองคนนี้มันคือวัยรุ่นในหมู่บ้านเคยเห็นหน้าอยู่แล้ว
ซึ่งกล้องวงจรปิดเนี่ยเพิ่งติดวันที่เจ็ดที่ผ่านมา
ตั้งใจจะจับหัวขโมยให้ได้
เพราะก่อนหน้านี้เคยถูกขโมยไปแล้วหลายตัวหลายครั้ง
แล้วครั้งนี้ก็จับได้คาหนังคาเขาเลยนะครับ